ข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวร้อนตลอดทั้งวันจริงนะคะ
สำหรับข่าวลือตอนแรกเป็นข่าวลือ
การเลิกลาระหว่างคุณตรงกับน้องเบสนะคะ

ตุ้ม ออกมายืนยันเลยว่า เลิกกัน จริง จริงคุณผู้ชมนะคะหลังจากที่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะพ่อสมรักให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งเนี่ยแหละค่ะใช้คำว่าแฉนะคะตามที่เขาบอกแฉพฤติกรรมของฝ่ายชายแบบ อืมคือแบบ มันเหมือน รวมหมัดน็อกทุกคำ เลยอะ
ทั้งเรื่องที่มีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
หรือจะเป็นเรื่องที่ทะเลาะกับเบสอยู่บ่อยค่ะ

พ่อสมรักยังเล่าอีกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย

ค่าน้ำค่าไฟค่ากินไม่เคยช่วยออกเลย
รวมถึงยังมีประเด็นที่ตรงไม่ลงรูปคู่กับเบส
อ้างว่าทางต้นสังกัดไม่ให้ลง
แล้วยังมีเรื่องที่ชอบเถียงกับแม่ของเบสอีกนะคะ

ติดต่อไปขอสัมภาษณ์พ่อสมรักอีกรอบนึงนะคะ
ปรากฏว่ารอบนี้พ่อสำรองออกตัวแต่ออกปากเลยนะคะว่า

แต่ว่ายืนยันนะคะว่าเบสตรงเนี่ยเลิกกันแล้วจริงค่ะ

พ่อให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหน
พ่อสมรักก็เลี่ยงที่จะตอบถึงประเด็นนี้ค่ะ

อยากให้ทุกคนรอเบสและตรงออกมาพูดเองดีกว่า
แต่ยอมรับว่าทั้งคู่เลิกกันจริง
และในส่วนของตรงตอนนี้ก็เรียกให้มาเก็บข้าวของ